ผลักดันศิลปินรุ่นใหม่ๆให้แบบมาอยู่แถวหน้านะเป็นอีกหนึ่งคนที่งานคุณภาพจริงๆเลย นะ ใช่ แล้วค่ะ